มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คอนโดครับคือลูกบ้านเนี่ยเป็นทหารด้วยนะ
เห็นบอกว่ายศใหญ่ด้วย โวยวายเออะโวยวายทะเลาะวิวาทกันทีนี้ ครับ
ห้องข้างก็บอกว่านิตินิติขึ้นมาดูหน่อย
เดี๋ยวมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนิติขึ้นมาดู

เอาไงอะ

เขาถือปืนใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนจะเป็น นิติขึ้นมาแต่ต้องลงไปเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นโดนชักปืนขู่ครับพี่เบิร์ตครับเนี่ยผมบอก
เลยโอ้ใจสั่นเลย มาว่ากันต่อครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เนี่ย
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเหตุเกิดตอนเกือบเกือบหกโมงของ
วันที่สามสิงหาคมวันพุธที่ผ่านมา มีลูกบ้านท่านหนึ่งมาแจ้ง
ทางนิติว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันเสียงดังให้นิติขึ้นมา
ดูหน่อยนิติขึ้นมาครับขึ้นมาดูนิติยังไม่ทันพูดอะไรกับ
ลูกบ้านเลยนะคุณผู้ชมฮะโดนเอาปืนขู่เลยโดนเอาปืนชี้
มาทางเขาเนี่ยเขาก็รีบวิ่งลงมาเลยครับนี่กระเจิงเลยฮะ
ต้องลงมาข้างล่างก่อนหลังจากนั้นก็พากันไปแจ้งความแต่
มุมนี้คุณผู้ชมมุมนี้ที่เจ้าของคลิปเนี่ยเขาสงสัยตอนไป
แจ้งความตำรวจบอก เอาแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น

เจ้าของคลิปก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือเพราะว่าลูกบ้านที่เขา
โวยวายโวยวายเนี่ยเขาเป็นทหารยศใหญ่หรือเปล่า
ตำรวจก็เลยแค่ให้ลงบันทึกประจำวัน
เขาก็สงสัยว่ามันต้องรอให้มีการยิงโป้งป้างกันก่อนเหรอ
ต้องมีคนเจ็บคนตายก่อนหรือเปล่า
นี่แหละก็เป็นคำถามนะจากทางลูกบ้านอีกคนนึงที่เขาสงสัยว่า
ในเมื่อลูกบ้านอีกคนนึงยศใหญ่แต่มาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้